จริงในช่วงนี้ที่เราพยายามดูแลตัวเอง
ทั้งการเว้นระยะห่างทางสังคมการกักตัวอยู่บ้าน
บางคนอาจจะรู้สึกว่าเออสบายเหมือนไม่ได้ทำงานอยู่บ้าน
แต่จริงแล้วเนี่ยมันมีความเครียดสะสมอยู่นะ

การที่มนุษย์เราไม่ได้ออกไปเจอคนไม่ได้ออกไปพบปะสังคมกัน
ด้วยความที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคมมันเกิดความเครียด
ทีนี้นอกจากที่เราจะคอยดูแลเรื่องของสถานการณ์
ให้มันดีขึ้นแล้วก็ต้องดูแลสภาพจิตใจของประชาชนด้วย
สมุทรสาครค่ะเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด

ทำยังไงดีนะที่จะให้ลูกบ้านของเขาให้ประชาชนในพื้นที่ของเขาเนี่ย
คลายเครียดแล้วก็ยิ้มออก นี่ค่ะทางออก ทำไง

อันนี้คือเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร

คือเขาจะไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิดสิบเก้าแหละ
แต่ก็ว่าไปธรรมดาก็มันก็จะดูมันจะดูน่ากลัวไง
ถ้าใส่ชุดแบบเต็มยดดูเป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์แล้วไปฉีดพ่นอะไรอย่างนี้
ก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะยิ่งรู้สึกว่าสถานการณ์มันน่ากลัวจังเลย

มีทุกคนนะคะชอบใครแบบไหนก็ไปหมดเลย
มีแบทแมนซุปเปอร์แมนไอลอนแมน
เออมาครบนะฮะ แอนท์แมนหรือเปล่านั่น นั่นตัวอะไร
ดูไม่ออก อันนี้อันนี้คือแมนธรรมดา

ก็เนี่ยค่ะเป็นการทำงานในการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า

นำกองทัพนี้มานะคะอเวนเจอร์
ก็อย่างที่เห็นนะคะก็รวมพลังเป็นหนึ่งเดียว
ปราบศัตรูร้ายที่มองไม่เห็นก็คือโควิดสิบเก้า

นายอุดมผู้ประสานงานอบจสมุทรสาครบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
ประชาชนเครียดก็เลยอยากให้ประชาชนได้มีรอยยิ้มบ้างได้สดชื่นบ้าง
คนไทยนี่ก็มีความสุขง่ายเนาะแค่เห็นคนแต่งตัวเป็นยอดมนุษย์อะไรอย่างนี้เขาก็ยิ้มออกแล้ว
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศคลายเครียดเล็กน้อยแล้วกันนะครับ

ประชาชนทุกคนก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะ
ร่วมด้วยช่วยกันในการดูแลตัวเองกักตัวเอง